ผมมาเพราะว่าผมอยากได้เงิน ก้อนหนึ่ง

ก็คืออาชีพที่ผมจะทำเพื่อเพื่อหาเงินนั่นแหละ
ชมพู่อารยาเอฮาเกต ของผม ครับผู้หญิงคนนี้ มีเสน่ห์

แต่ว่าเพิ่งมารู้สึกทีหลัง

เคนเล่นเป็นแวมไพร์ได้ยังไงอะ

ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครั

ยินดีต้อนรับคุณเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์

วันนี้มาเตรียมพร้อมไหม โอ้โห

ผมเริ่มแบบว่า เอ๊ะเอาผมมาขึ้นเขียงแน่ๆเลยเนี่ย แต่ก็ดู

หมายความว่าเอ๊ะเขากำลังจะบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่า

ล่าสุดคนแปลกหน้าชมคุณเคนว่าอะไร
คือหลังๆก็เป็น
เวลาไปไหนเดินไปไหนก็จะเห็นแล้วว่า

เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ก็ทักเราอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ก็จะเป็นคำทักที่ติดปากเลยว่าแบบ

แม่เค้าก็ยังสั่งสอนลูกเค้าไว้มาช่วย

แม่เขาก็ยังมีการพูดถึงผมให้ลูกเขาฟังอะไรอย่างเงี้ย

ก้อนหนึ่งเพื่อที่ผมจะกลับไปเรียนต่อ

ก็คืออาชีพที่ผมจะทำเพื่อ

เพื่อจะกลับไปเรียนต่อที่ต่างประเทศให้จบ

ถ้าเคนจะกลับไปเรียนต่อต้องต้องแบบว่าต้องต้องทำด้วยตัวเองต้องมีความรับผิดชอบของตัวเอง ค่ะรู้สึกตัวอีกทีวันนี้เราอยู่ในวงการ
กี่ปีนะครับคุณเคน ก็เนี่ยลูกสอง
ยังไม่ได้กลับไปเรียนต่อเลย drop ไว้นานมากนะ โรงเรียนเจ๊งมาแล้วฮะ

พาแม่กับลูกขึ้นไปดูโรงเรียน อ่าเป็น อ่า

โหโรงเรียนน่ารักมากเดี๋ยวจะพาไปดู
หาเท่าไหร่ก็เอ๊ะมันตรงนี้นี่หว่า

อันนี้แต่วิทยาลัย
ผมว่าคนทั้งประเทศก็เป็นแฟนคุณเคนเช่นเดียวกับผมนะ

ก็คือ อย่าง อย่างอย่างอย่างที่แอนเขาว่าเนี่ยมันดังมาก
เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบเข้าสังคม
ผมจะคุยเฉพาะกับคนที่คนเดิมๆ
คนที่ผมรู้สึกสบายใจด้วยเท่านั้น
ถ้าคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะนั่นคือเหตุผลแรกเลยที่ว่า

เพราะมันตรงข้ามกับความความเป็นตัวตนของเราก่อน

เราก็พยายามหามุมว่าโอเคเราต้องโฟกัสที่งาน
เรามาทำเรารู้หน้าที่ของตัวเราดีกว่า
เรื่องเราจะเข้าสังคมไม่เป็นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็เอาไว้ก่อนเอาว่าเรามาเราจำบทได้เราอะไร

แต่ก่อนเขาเป็นเด็กเหมือนโดนบังคับให้มาเล่นละครอะ

เหมือนแบบเขาแบบหน้าบึ้งๆไม่ไม่ไม่อยากคุยไม่คุยอะไรเงี้ย

เหมือนเด็กมีปัญหาอะไรเงี้ย

เคนเนี่ยสงสัยคงแบบอยู่ที่นั่นก็คง
อะไรนะใส่ ใส่หูฟังอันใหญ่ๆแล้วก็เปิดเพลงดัง หูฟัง
แล้วก็สูบยาเขาออกผมสูบยาด้วยนะ

สูบยาแล้วก็เมาแบบฟังเพลงแบบไม่สนใจ
เออเออก็ได้แอนแล้วแต่แล้วแต่

นี่แรงเงาอาจจะไม่ใช่เรื่องแรกแต่เป็นเรื่องที่โด่งดังมาก

คุณชอบเขาไหม

ก็คือก็ ก็รู้สึกว่าคือคือคือเราก็รู้จักเขาแล้วเหรอ

เราก็เป็นเหมือนนัก แสดงใหม่ที่ต้องเข้ามาเล่นกับเขา เออ ค่ะอ่า
เราก็เราก็แล้วอย่างที่บอกด้วยความที่เป็นคนเงียบอะ
ก็แบบก็ไม่ได้คุยอะไรก็แค่เจอก็แบบ
ตอนแรกแรกก็แบบ สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีอะไรไหว้ซะด้วยซ้ำ

เขาก็แบบว่าเอออย่ามาไหว้แอนแบบงั้นนี้อะไรอย่างเงี้ย

ไงทำไมอยู่ๆเขาก็ในฐานะนักแสดง อ่าอ่า
ไปทำงานที่ไหนสักที่ที่ต่างจังหวัดแล้วเขา ค่ะ

แล้วยังไงแอนแล้วยังไงเนี่ย
แอนก็เนี่ยมีละครอยู่เรื่องนึงที่แอนอยากจะเล่นแล้วก็เหมือนกับว่า
คืออยากจะเล่นคู่กับผมอะอะไรอะแบบอยู่ๆมาจะมาอยากเล่นคู่กับเราอะแบบบ้าหรือเปล่า

นั้นตอนนั้นเขามาพูดอย่างนี้เองเสร็จ สรรพเลยเหรอ
ผมว่าเหรอแอนแล้วทำไมผู้จัดเขาไม่มาคุยกับเรา
ทำไมทำไมแอนต้องมาคุยกับเรา ทำไมต้องเป็นเธอล่ะ

ก็เขามาชวนก่อนแล้วหลังจาก นั้นก็ค่อยมารู้จากทางพี่ดาอีกทีว่า ค่ะ
ว่าเนี่ยจะมีละครเรื่องนี้นะ แล้วผมค่อยหวนไปอ๋อวันนั้นเหมือน
แต่นั้นผมยังไม่รู้ว่าละครนี้ชื่อเรื่องอะไร
แต่แค่รู้ว่าแอนเข้ามาพูดไว้ เกริ่นๆไว้ก่อนแล้วว่าเนี่ย
เคนน่ะน่าจะเหมาะกับละครเรื่องนี้ ที่จะเล่นกับเขาอะไรแบบ นี้ อ๋ อ
เหมือนกับว่าจากแรงเงามันก็เป็นเคมีหนึ่ง ที่ว่าเออเป็นผู้ชายเรียบอะไรเงี้ย อ่า
แต่เรื่องเนี้ย มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืมเขา วางหมากไว้แล้วไง ค่ะ อ่า เหรอ

คือจริงๆอะผมผมตกหลุมเพราะพี่ดาไง ผมไม่ได้ตกหลุม
แต่บังเอิญแอนมาพูด แอนมาชิงพูดก่อนไง ก็เลยอาจจะดูว่าเออเป็นเพราะแอนด้วยอะไร เหรอ ครับ
เราจะรับละครเรื่องอะไรครับคุณเคนเรารู้ไหม
จมูกมันไวขนาดว่าเรื่องนี้เล่นต้องดังแล้ว
ผมว่าแอนอาจจะรู้แต่ผมไม่รู้

เราเราก็ รู้สึกว่าเราอยาก ได้เปลี่ยน ได้ลองอย่างนี้มากกว่าครับ
ใช้คำนี้มากกว่าว่าว่าเออได้ได้ลองทำ
แล้วก็พยายามจะยึดโจทย์ว่าอยากจะทำในสิ่งที่เราทำแล้ว
เรายังมีแรงบันดาลใจอยู่ มากกว่ามากกว่าที่ว่า ครับ
คือบางทีมันก็มีบางเรื่องที่ผมปฏิเสธ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเรื่องนั้นดังมาก ก็มี

ผมไม่ได้มองว่าถ้าผมเล่นละคร
ผมไม่ได้คิดคือผมฐานความคิดผมไม่ได้ว่าปฏิเสธ

ไม่ใช่มันอยู่ที่ว่าความอยากของผมว่า
ผมจะทำอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้าง

พอเรามาถึงจุดหนึ่งมันก็จะเริ่มแบบว่าเอ๊ะ ทาง

หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง คีปที่จะให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจ

อันนั้นอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ผมกำหนดไม่ได้จริงๆแต่

วันที่ผมเดินไปทำงานทุกวัน

ไม่ได้อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้ว แล้วจำได้ว่ามีอยู่งานที่ฮามากก็คือ คือผมอะเหมือนกับว่าปีนั้นอะ เข้าชิงสองเรื่อง ละครสองเรื่องที่ผมเล่นอะ ก็คือชิงในฐานะพระเอกนำทั้งคู่ อ่าชิงกันเอง แล้วไปเวทีแรกอะก็คือสวรรค์ครับ อา อา ครับชิงกันเอง อา

ท้องนะคุณเชนขอบคุณรางวัลใหม่ อีกสักหนึ่งครั้งหน่อย ใจร้าวหน่อย ใจร้าวหรือสวรรค์เบี่ยงที่ได้นะอันที่ สวรรค์เบี่ยงทั้งสองอันเลย
แต่ไปขอบคุณใจร้าว อะขอบคุณสวรรค์เบี่ยงหน่อยอีกอีกรอบหนึ่งขอบคุณใจร้าวไปแล้ว ถ้าวันนี้เราต้องขอบคุณได้แก้ไขหน่อยแก้ไขประวัติศาสตร์หน่อย ก็ต้องก็ต้องยกเอ่อความดีงามทั้งหมดให้กับ ทั้งเอ่อผู้กำกับพี่ แอลผู้จัดพี่ดาให้กับคุณแอนนางเอกแล้วก็นักแสดงคนอื่นๆที่ที่เล่นด้วยกันสม ครับ อ่า
กับทีมงาน ทุกคนมีความตั้งใจมากแล้วก็พยายามที่จะแบบ ผม เชื่อว่าอดทนกับผ อืม

เพราะว่าด้วยความที่อาจจะเป็นคนคล้ายๆกัน คือผมว่าชมพู่ก็ มีความคล้ายๆ คือเป็นคน คือโอเค เป็นไอความเป็นนักแสดงความเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ว่าตัวตนเขาจริงๆอะ เขาเป็นคนintrovert เหมือนผม แล้วเขาก็ ไม่ได้แบบว่าไม่ ไม่ได้ มีเพื่อนเยอะไม่ได้ อ่า ใช่ใช่ใช่ introvert เหมือน เหมือนเคน ใช่ไหมอ่า ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่เล่นเอาจำนวนใช่มะ
อย่างที่เหมือนว่าเรามาทำงานต่อกันอีกต่อกันอีกแล้วก็เจอเจอเจอกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ก็มาสนิทกันช่วงหลังๆแล้วก็แล้วก็ อันนี้พูดตรงๆเลยก็ค่อยๆรู้สึกว่าเออ ผู้หญิงคนเนี้ย มีเสน่ห์ แต่ว่าเพิ่งมา ใช่
สึกทีหลัง ดูแย่ไหม คุณสนิทกันก ระทั่งไปคุณสนิทกันกระทั่งไปบ้านกันแล้วกันนะเอาลูกไปลูกเต้าไปเล่นด้วยกันเอาลูกเต้าไป กินอาหารด้วยกันไปทำอาหารกินด้วยกันขนาด นั้นเลยนะ ครับครับ ครับ ครับครับ ครับใช่ใช่จริงๆทั้งทั้งที่เอาจริงๆเลยนะ ไม่ได้คุยกันเท่าไหร่อะหมายความว่าหมายความว่าก่อนหน้าแบบว่า จริงๆแล้วอะ แต่ว่า แต่ว่ามัน เออเออเออเออ เออเออ

เวลาคนเล่นละครมากๆเล่นหนังมากๆก็อยากจะทำหนัง ตามจินตนาการของเรา โอ้โหท้าทายนะ ใช่ครับใช่ครับ มากครับมันเหมือนกับว่า ผมเริ่มทุกอย่างจากศูนย์หมดเลยแล้ว มันเหมือนกับว่าผม ผมเปลี่ยนตัวเองเยอะมากเลยอะจาก การทำงานเรื่องเนี้ย เนี่ยไม่งั้นผมก็จะไม่มานั่งออกรายการอันนี้ แน่นอน แล้วผมก็จะไม่ไปออกรายการอื่น ครับอืมอืม อืมอืม ใช่ ใช่ ถูกไหม

บันด้วย อันนี้มันคือเราเราปฏิเสธไม่ได้คนไม่ได้เสพละครเหมือนเก่าแล้ว ซึ่ง มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ตัวผม เองผมก็ยังไม่ดูเลย คือเราไม่ค่อยได้ดูมันเราก็ไปดูอย่างอื่น แล้ว เราก็อยากจะ ดูอะไรที่ในเวลาที่เราอยากดู เมื่อเราอยากดู เราไม่ได้มานั่งว่าสองทุ่มครึ่งเปิดดูละคร อันเนี้ยอันเนี้ยมันมันเป็นเรื่องปกติ ก็เลยแต่ผมก็เลยมันก็เป็นโจทย์ที่ว่าโอเค ใช่ ใช่ ปกติแหละ ครับแล้วถ้าผมจะทำ อย่างน้อยเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่า
มันจะประสบความสำเร็จหรือเรตติ้งยังไง แต่สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ ผมต้องทำให้คนในกลุ่มที่ว่าเขาอาจจะ
ทำละครเรื่องนี้อ๋อ พี่เคนธีรเดชที่แม่หนูชอบ อ่า เนี่ยเขาเขาจะ ทำละครเรื่องนี้คืออย่างน้อยได้รับรู้ก็ยังดีไงว่าอ๋อ เออมันมีอันนี้นะมันมีสิ่งนี้อยู่ อ่า ครับอืมอืม
การที่ทุกคนจะอยู่กับโซเชียลไปด้วย
เพราะเขาก็จัดอีกเรื่องอยู่ เข็ดไหมหรือว่าอันนี้เป็นแค่เรื่องแรกและหลังจากนี้จะเป็นเรื่องต่อไป อันนี้แอน ฮะอะไรไหนส่งมาให้พี่ดูสิเออส่งมาทางไลน์เลยนะอันนั้นนี่โอเค
คือเราแก้ปัญหากันทั้งวัน เราแก้ปัญหากันทั้งวัน ซึ่งยอมรับว่าแอนเขาอึดจริง อึดมาก อันนี้ขอชมเลย เขาถึกจริง ชมจากใจ ครับชมจากใจ มันมีบทประเภทไหนที่เคนธีรเดชไม่ได้เล่นและอยากเล่นไหมแอนทองประสมไม่เคยเล่นผีกระสือผีกระหังเขาอยาก
ก็รักแค่ช่วงเวลานั้นรึเปล่าไง
ดึกนะเพราะเขานอนเร็ว เคนเดชเคนธีรเดชมีหนังประเภทไหนที่อยากเล่นหรือบทประเภทไหนที่อยากเล่นแล้วไม่ได้เล่นไหม อ๋อ ผมอยากลอง เล่นเป็นเอ่อ คนหูหนวก ใช้ใช้ใช้ภาษาใบ้ เออท้าทายนะ ใช่ไหมอะในความรู้สึกผมเพราะว่าผมรู้สึกว่า คือมันก็เหมือนกับว่าผม ต้องผมเล่นผมต้องถ่ายทอดอารมณ์จากการที่ผมไม่ได้พูดเลยสักคำอะไรอย่างเงี้ยแต่ ว่าแล้วก็อาจจะอีกอย่างคือ อืมโอ้
ต้องไปเรียนว่าว่า ว่าเอ่อคนหูหนวกต้องสื่อสารยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ ตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอะมันทุกอย่างมันอาจจะถูกสื่อสารมาทางเขาเรียกอะไรภาษากายแทนอะไรเงี้ย รู้สึกว่าเออในในฐานะแสดงก็ก็น่าสนใจนะอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าเรื่องคืออะไรแต่แต่ถ้าถามก็คือเออน่าสนใจ อืม ครับๆ อืมมันคือความ ความท้าทายเสมอนะ เวลาเคน ธีรเดช คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ แต่เท่าที่ฟังนี่คือความท้าทายตลอดนะ เล่นเรื่องแบบเดิมคุณจะไม่เอา เล่นเรื่องแบบเดิมแต่มีพัฒนา ใช่ครับ